อุดรธานีนะครับมีเหตุแทงกันเสียชีวิต
แล้วกลางงานศพนะฮะ น้องเขยอายุห้าสิบแปดแล้ว
แทงลุงลุงอายุหกสิบนะเป็นญาติกัน
เขามีศักดิ์เป็นลุงกันค่ะแทงเขาเสียชีวิตนะครับ
มีปากเสียงกันเรื่องมรดกที่ดิน แล้วบอกเป็นไม้เบื่อ
ไม้เมากันมานานแล้วสุดท้ายเนี่ยแทงเขาสามแผลนะฮะ
ตายคาเก้าอี้อะนี่เก้าอี้นั่งในงานศพนะครับ

ชื่อนายสมหมายโคตรมงคุณอายุหกสิบปีนะครับ
เป็นชาวอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ถูกแทงด้วยมีดนะฮะแล้วก็เสียชีวิต
ในสภาพนั่งอยู่บนเก้าอี้แบบนี้ แผลที่ถูกแทงใต้ราวนมขวาหนึ่งแผลนะครับ
ราวนมด้านซ้ายตัดคู่หัวใจอีกหนึ่งแผล แล้วก็ที่ข้อมือข้างขวาอีกหนึ่งแผล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กลางงานศพนะฮะ งานศพของแม่ของผู้ตายนั่นแหละ
งานศพของแม่ของลุงสมหมาย จัดขึ้นที่บ้านนะครับบ้านที่ตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือ
แล้วที่เขามาแทงกันเนี่ยก็คือประมาณตีหนึ่งนะตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา
สพบ้านเทื่อม ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็มีพยานยืนยันบอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
คือในวัยนามสกุลสมมีอายุห้าสิบแปด มีศักดิ์เป็นน้องเขยของผู้ตาย
หลังก่อเหตุเนี่ยหนีไปอยู่ที่บ้านตัวเองห่างกันสามร้อยเมตร
แล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจตำรวจก็คุมตัวไว้ได้นะครับ
พร้อมกับมีดของกลางนะครับเป็นมีดปลายแหลมยาวสามสิบเซนติเมตรหนึ่งเล่ม
ตัวเขากับนายสมหมายผู้ตายเนี่ยมีปากเสียงกันเรื่องมรดกที่ดินที่เป็นที่นา
อยู่นายสมหมายใช้เก้าอี้มาฟาดเขาก่อน
ฟาดใส่ศีรษะสองครั้ง จนเขาเนี่ยล้มลงกับพื้น
ก็เลยขี่จักรยานกลับไปที่บ้านไปเอามีดแล้วก็กลับมาที่งานศพ
ด้วยความโมโหก็เลยแทงใส่นายสมหมายไปสองครั้ง
โดยอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะถึงขั้นให้เสียชีวิต
ยอมรับว่าทำไปเพราะเมา แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนแทงเนี่ย
แทงไปโดนส่วนไหนบ้างเพราะว่าแว่นสายตาของในวัยเนี่ย
มันหลุดไปก็เลยไม่ได้ใส่แว่นเลยมองไม่ชัด
หลังก่อเหตุในวัยบอกว่าอยากจะกราบขอโทษญาติพี่น้องครอบครัว
อยากจะบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจริงแล้วถ้าเป็นไปได้
ถ้ามีโอกาสอยากจะไปกราบขอเข้ามาศพของผู้ตาย

ส่วนที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา

นี่ฮะก็ต้องมาก็ต้องจัดงานศพกันต่อนะครับ
งานศพแม่ของผู้ตายเมื่อคืนนะฮะ
แล้วลูกชายก็ถูกแทงตายเมื่อคืน

ผู้ที่เป็นทั้งป้าของคนตาย

โอ้โหมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยเรื่องแบบนี้

มรดกที่ดินที่นาอะไรกันมานานแล้ว

แล้วไปทำร้ายร่างกายตัวของผู้ต้องหาก่อน

แล้วก็มาแทงใส่ซึ่งก็ต่อหน้าต่อตาทุกคนที่อยู่ในงานนั่นแหละเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ ลุงก็ว่าให้น้องเขยผู้น้องเขยก็ว่าให้ลุงสิล่ะบัดนี้ก็เลย น้องเขยก็เลยอดบ่ได้ตีกันผู้ลุงตีน้องเขยก่อน ตีแล้วน้องเขยก็เลย
อดบ่ได้ก็เลยแล่นโอขี่จักรยานเมียเอา มีด มาแทงลุงบ่มเลี้ยงมรดกนี่ล่ะมรดกก็ว่าเจ้าของบ่ได้ยังสั้นจังซี่เถียงกันกับน้องเขยผู้น้องก็ว่าสิแบ่งสิหยังให้อยู่เดี๋ยวผู้นี้เว้าลำไร กูบ่ได้กูบ่ยอมจังซี่นะงานศพแล้วแม่ก่อนค่อยเว้ากันลุงผู้น้องเขยว่าอย่าเว้าหลายอยากอายคน สินะก็เลยอดบ่ได้หั่นล่ะ ท่านผู้ชมครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
นางสาวประยงป้องเทพนะฮะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดที่บ้านค้อ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยโดนตำรวจจับข้อหาทะเลาะวิวาสบ่อยมาก
แล้วช่วงนี้เนี่ยก็ยังมาเกิดเหตุแต่คราวนี้เนี่ยถูกแทงจนเสียชีวิต
แล้วก็เป็นในงานแม่ของตัวเองด้วยนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้คนก่อเหตุ ก็ถือว่ายังไงก็ผิดนั่นแหละ
แล้วเขาก็มีปัญหาถกเถียงทะเลาะกันเรื่องที่ดินกันมานานแล้ว